รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วหนูเคยไปเต้นเนี่ยแล้วได้ติ๊บมากที่สุดเท่าไหร่เคยจำได้ไหม?
พัน ค่ะ แต่พี่เจนนี่มีทิปให้หนู ห้า บาท หนูเต้นให้หน่อยลูก

ขอโทษต่างจากห้าบาทเยอะเลยอะ

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี

เป็นนักร้องที่ตัวพอๆกับไมค์เลยนะลูก สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่หนึ่ง
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ

ให้สุดแขน สาม บางกอก จะเต้นให้สุดแรง สาม

กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อนในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกร

สู้ไม่ถอยค่ะ
ในตอนที่แล้วน้องอัปเดตแสดงความซ่าสุดป่วน
แถมยังเลือกโชว์เพลงยาก
จนมากวาดคะแนนไปจากกรรมการถึงยี่สิบเจ็ดคะแนน
วันนี้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา
จะงัดแผนไหนมาสู้ต้องติดตามชมกันต่อครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ร้องได้ยกกำลังซ่าใน

และกรรมการสุดซ่าของเราทั้งสามท่านครับ
เสนาหอยเจนนี่และพี่สุนารีครับ
ครึ่งแรกผ่านไปแล้วจากน้องอัปเดต
เป็นยังไงบ้างครับน้องอัปเดตทำสนุกไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับกรรมการ
สนุกครับ
อัปเดตดึงพลังไปหมดเลย
ครึ่งแรกเป็นน้องอัปเดตจากทีมสามซ่าบางกอก
เหลืออีกหนึ่งทีมครับนั่นก็คือทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา
เขาจะมาทำเพื่อโรงเรียนวิชาวดี
แต่นี่เขาจะส่งใครขึ้นมาปราบน้องอัปเดต
เราก็ไม่รู้ได้อยู่ในห้องเด็กซ่านู่นแล้วครับ
โอ้โห วิ่งกันได้ไฟ
สวัสดีครับ เออโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีพ่อเอครับ

ผมให้คุณดูแลเด็กหรือเด็กดูแลคุณครับ
ต่างฝ่ายต่างดูแลกันครับผม เอ

ทำอะไรกันอยู่ครับน่ะ ตอนนี้เขากำลังเปิดฟอร์ครับผม
ซ้อมเต้นกันครับยึดห้องผมไปหมดแล้ว

คุณแซค ครับผม คุณแบ่งเอาตัวจี๊ดเนี่ยออกมาที่นี่สักคนหนึ่ง
นอกนั้นคุณก็รับผิดชอบต่อไปก็แล้วกันนะฮะ
ได้ครับคุณพ่อเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมรอสักแป๊บนะครับ เออ

ไม่รู้นะว่าเขาจะแก้เกมกันยังไงนะ

คือถ้าเป็นผมนะผมก็คิดว่าน่าจะเอาตัวแบบสูสีสูสีอะน่าจะเป็นเด็กสุด
น้องมัคคณาลี
ผลของผม น้องเกรซน้องเกรซ พี่สุอะ คิดว่าเอาน้องเกรซนะ
คือต้องเอาความสวยความน่ารักมาสยบความทะลึ่งตึงตังของ อัปเดต

หลังจากที่ได้ดูน้องอัปเดตร้องเสร็จแล้ว
ทีมเราคิดว่าจะส่งใครไปสู้กับน้องอัปเดตในยกที่หนึ่งครับ

เดชเนี่ยก็ยิ่งทำได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองซะ
ด้วย เออ หนูเองหนูเอง หนูเต้นเก่งแล้วก็ตลกด้วย

ไหม มากเกินร้อยเลย

ในยกนี้น้องเกรซจะเลือกเพลงอะไรไปสู้กับอัปเดตครับ

มีแล้วค่ะ เขาเป็นคนหล่อมากเลยค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนใจดีด้วยค่ะ

เขาเข้ามาในฝันหนูทุกคืนเลยค่ะ
ไม่น่าหรอกพี่เหนื่อยเหนื่อยทุกคืนเลยลูกเอ้ย

ถึงพี่แซคจะไม่ใช่ผู้ชายในฝันของหนู
แต่ก็ขอให้หนูชนะแล้วก็คว้าสามสิบคะแนนมาให้ได้นะครับ
ค่ะ พี่แซคเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

หญิงคุณิตาโชติพลารัตน์ค่ะ

เก่งค่ะ เออ ทำ

แลกติ๊บได้นะ เต้นแลกติ๊บเนี่ยมันมาจากไหนลูกจริงๆ เฮ้ย
ถ้าเกิดว่ามีคนมาให้ติ๊บเราเราก็จะเต้นอีกใช่ป่ะ
อืม น้องเกรซคะเดี๋ยวพี่เจนนี่มีทิปให้หนูห้าบาท

บาทเต้นขนาดนี้ ถ้าสมมุติพี่ ไม่ให้เต้นยังไงฮะ อ่า
ป้าสุให้ห้าสิบเลย
พี่หอยให้สองแสน
เออเออไม่ใช่จำนวนเงินแล้วล่ะเป็นที่คนนี่แหละ

ร้อยหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอให้ป้าสุรวยนะคะ
ว่าสาธุลูกจ๋ามาหอมแม่จ๋า
ไม่รู้ว่างวดนี้ป้าจะรวย
หนูเอาตังค์มาฝากลุงก่อนลูกมา

มองมอง แบงค์เนี้ย

หูแว่วๆมามีเงินเงินอะไรกันสักอย่างนี้นะครับ โอ้

เจนนี่ให้เท่าไหร่ว่าไป

บอกบอกเลยแฟนเขาเป็นนักมวย

ยี่สิบ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง

แล้วน้องแก๊สคิดว่าพอมีติ๊บแล้วเต้นได้คนเดียวใช่ไหมฮะ

ผมให้
สองร้อย ผมให้รถคันหนึ่ง
นี่บอกเลยนะเราเห็นแก่เงินมากเลย

หนึ่งร้อยบาท

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อย
พันหก
เรานี่นะ จะจะไปเอาเงิน
เอ้ยได้ข่าวว่าแฟนก็ยอรออยู่ที่รถ เตะเตะกระสอบทรายอยู่ข้างนอก

หนูสายเปย์หนูอยากเปย์พี่หอยห้าบาทค่ะ
หมื่นหนึ่ง

เข้ามาเตะผมอยู่แล้ว

ขอบคุณครับ

เท่านั้นแหละครับผม

จริงแล้วหนูเคยไปเต้นเนี่ยแล้วได้ติ๊บมากที่สุดเท่าไห

เขารับคนเต้นเพิ่มไหมลูก

เอาไปให้พ่อใช้หนี้ค่ะ

ค่ะ โถพ่อคงจะปลื้มมากเลยแล้ว

แต่เรารู้สึกเมื่อย

เดี๋ยวเราจะต้องร้องเพลงในวันนี้

จากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา

กับบทเพลงผู้ชายในฝันครับ
น้องเกรซจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา
จะร้องเพลงผู้ชายในฝัน
ผู้ชายคนนั้นคือคุณพ่อของน้องเกรสเอง

ติดตามชมกันได้ในช่วงหน้า

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่
มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก

เต้นไปด้วยร้องไปด้วยแต่เสียงไม่ตกเลย

ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา
ตัดสินใจส่งเล็กพริกขี้หนู
น้องคนสุดท้องอายุแค่หกขวบ
ไปสู้ด้วยเพลงผู้ชายในฝัน
ถ้าน้องเกรสนำลีลาการเต้นเรียกติ๊บมาช่วยด้วยแล้ว

หนูชื่อเด็กหญิงคุณิตาโชติภาลารัตน์

หนูอยู่ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาค่ะ
หนูเคยไปโรงเรียนวิชาวดีค่ะ
โรงเรียนวิชาวดีไม่ไกลจากบ้านหนูค่ะ
ไปช่วยครูใหญ่ทำห่อหมกค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
หนูสนุกตอนตักห่อหมกลงในกระทงค่ะ
หนูตักไม่หกเลยนะคะ
ผู้ใหญ่ทำห่อหมกเพื่อเอาไปขายค่ะ
ผู้ใหญ่นำเงินมาเป็นทุนอาหารกลางวันให้นักเรียนค่ะ
ดีใจแทนเพื่อนๆด้วยนะคะ

มาตามหาผู้ชายในฝันกันค่ะ
ตั้ง
แต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง
พาไปนั่งจูจี
แล้วพา ไปเที่ยวชมสวน
เด็ดดอกรำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะ
เสียบรุ่นเสียบรุ่นตั้งห้าหกที
ตกใจตื่นตอนตีสี่
แหมเสียดายจังเฮ้ย
เสียดายจัง
เสียดายจัง
ก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซิกน่ารักน่าตี
เพียงมาออดอ้อซอ คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่วับวับถ้าทุรวนรักจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอามุกมาหนุกหนัก
เขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสนี
แหมเสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฟันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซิกน่ารักน่าตี
เพียงมาออดอ้อสอ คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่วับวามถ้าถูกรวนรามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอามุกมาหนุกหนัก
เขาจักเขาจี ตกใจตื่นมาเสีย
นี่แหมเสียดายจัง

จบไปแล้วผู้ชายในฝันจากน้องเกรท
เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการดูนะลูกนะ
ว่าวันนี้ทำได้ประทับใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหน

ต้องบอกเด็กคนนี้เขาเกินวัยจริงนะ
เวลาร้องเพลงหรืออะไร inner ของเขาหรืออะไร
อย่างเช่นคำว่าผู้ชาย
บอกได้เลยอยู่ลาดพร้าวนี่ไปวิภาวดี

ไอ้ตอนที่แบบตกใจตื่นขึ้นมา

ตกใจตื่นตอนตีสี่
แหม เสียดายจัง เนี่ย เนี่ย มี

เหมือนเพิ่งกินแบบกินนมเสร็จอะ

แต่น้องเกรสก็จะร้องอีกแบบนึง

เด็กคนนี้ผมว่ามีแววที่จะเดินทางต่อไป
ในสายร้องเพลงได้อย่างดี

ต้องบอกว่าเวลาน้องอยู่เฉยกับแสดง
เวลาเต้นก็จะมีอ้าปากยั่วยวนเยอะแยะมากมาย
แล้วเวลาร้องคือเก็บได้ทุกเม็ดเลย
อารมณ์เวลาเสียดายก็คือเสียดายจริงเวลา
อนก็คืออ้อนจริงก็คือเก่งมาก
แล้วก็ที่สำคัญเต้นไปด้วยร้องไปด้วยแต่เสียงไม่ตกเลย

แล้วก็น้องเป็นคนที่กระตันยูตั้งแต่เด็กเลยเนอะ
เชื่อว่ากระตันอยู่ต่อคุณพ่อคุณแม่ยังไงก็เจริญขึ้นเรื่อยแน่นอนค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ มาถึงป้าสุบ้างลูกพี่สุจ๋า ค่ะ
สลูก เกรซลองถือไมค์สิลูก เป็นนักร้องที่ตัวพอๆกับไมค์เลยนะลูก อะถือนี่ลูก เรา เราก็นึกว่าเราก็นึกว่าจะบอกวิธีการถือไมค์ให้น้อง เกรซเก่งมาก เกรซจะเป็นนักร้องในอนาคตแน่
ดนตรีขึ้นก็คือองค์ลงหมดเลยทุกอย่างมาหมดฟิลหน้าตาโน่นนี่นั่นท่าทาง
เขาจะเป็นนักร้องที่ครบเครื่อง เก่งมากลูกป้าสุไม่ติอะไรเลยมีแต่ชื่นชม อืม

เราต้องชื่นชมมากเลยนั่นก็คือความกระตันยูตั้งแต่ตัวน้อยนะครับ
หัวใจดวงน้อยของน้องเกรทที่ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่เหมือนพี่เจนนี่พี่เจนนี่ก็
คุณพ่อคุณแม่นะลูกนะอยากโตขึ้นเป็นเหมือนพี่เจนนี่หนูต้องต้องฝึกร้องฝึกเต้นให้เก่ง
เยอะนะลูกเนาะเอาละครับตอนนี้นะฮะได้รับคำ
ชมจากคณะกรรมการไปทั้งสามท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนนกับ
น้องเกรซนะครับขอเชิญทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีซ่าครับ มาลูก
ไปลูกไป ขอพูดสักคำได้ไหมครับ อะไร
เหนื่อยใจจริง คุณนี่มีของว่างให้น้องๆกินอะไรกันตลอดแล้วมุบมับมุบมับคุณด้วย ครับผม
ถ้าไม่กินเอาไม่อยู่แล้วครับ ครับผม ต้องกินเรื่อยๆครับ
ครับผมก็หิวเหมือนกันครับผม
คุณแซคครับขอบคุณมากนะที่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงครับ
ขอเชิญประจำที่ของคุณก่อนครับ
น้องอัปเดตจากทีมสามซ่าบางกอก
ได้คะแนนจากคณะกรรมการไปทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดคะแนน
ถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการ
จะต้องให้คะแนนกับน้องเกรส
น้องเกรสจะได้กี่คะแนนครับ

คักอีหลีอีหลอ คักกระดอคะเดีย
คักโพดโพบักโม่บักแตงครับผม
คะแนนของน้องเกรซคือ
ตกใจตื่นมาเสนี่

เสียดายจัง
เสียดายจัง
สมกับเป็นน้องเล็กพริกขี้หนูประจำทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
เพราะน้องเกรสสามารถทำให้คนดูทั้งในห้องส่ง

เต้นตามกันอย่างสนุกสนาน
ส่วนคะแนนจากกรรมการจะได้ไปเท่าไหร่

แซคในฐานะเป็นพี่เลี้ยงของน้องทั้งสองคน

มีอะไรอยากจะพูดกับน้องทั้งสองคนในยกนี้ไหมครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็รู้สึกดีใจแทนพ่อกับแม่

ผมบอกได้ว่าเด็กสองคนนี้มีอนาคตที่ดีอย่างแน่นอนครับ
เพราะว่าเห็นตัวกระเปี๊ยกเล็กแค่นี้
ยังมีจิตใจที่จะทำช่วยคนอื่น

อธิบายความรู้สึกเป็นภาษาอีสานนะครับว่า

คักโพดโพบักโม่บักแตงครับผม

ถ้าแปลเป็นภาษาภาคกลางนะครับผม
ในดิกชินาลีที่ผมไปดูมานะครับ

ก็แปลว่าดีที่สุดครับผม
ขอบคุณคุณแซคชุมแพรครับ
และคณะกรรมการจะให้คะแนน

ชนะในยกที่หนึ่งนี้กับคะแนนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คะแนน รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกับ
นะครับตอนนี้นะฮะก็ได้ผู้ชนะยกแรกไปแล้วยกที่หนึ่งตัวแทนจาก
ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาอยากจะกล่าวอะไรสั้นๆสักเล็กน้อยไหมครับเชิญครับ ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ปลาบปลื้มที่สุดค่ะเป็นอะไรที่ประทับใจที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ สามซ่าบางกอกขอตัวแทนสักหนึ่งท่านครับ

เป็นเยาวชนที่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ที่รู้จักมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่า
ป้าภาภูมิใจมากและขอบคุณมากค่ะเด็กๆทุกคน

และกลับมาพบกับความซ่าของเด็กที่น่ารักกันได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สอง
น้องเกรซจิ๋วแต่แจ๋วกวาดคะแนนจากใจกรรมการไปถึง ยี่สิบแปด คะแนน

ดีใจที่ทำสำเร็จค่ะ

แล้วก็ได้ช่วยบันเกิดหนูด้วยค่ะ โอ้
พูดแล้วน้ำตาจะไหลแทนบ้านเกิดมากๆเลยลูกเอ้ย
แล้วอัปเดตแหละครับรู้สึกยังไงบ้างครับ

ไม่เป็นไรครับหากันแค่คะแนนเดียวเองเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ก็ได้ รอบหน้าเอาใหม่

วันนี้ทั้งสองคนก็ต้องภูมิใจนะ
เพราะว่าเราทั้งสองคนไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
เราทำเพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
อย่างนั้นพี่แซคขอให้รางวัลกับเด็ก

เอาเลยครับผม ทานให้อร่อยนะครับ ทานให้หมดนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับติดตามร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สองตอนต่อไป
และฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเด็กๆทั้งหกคนด้วยนะครับ

เย้
จบไปแล้วกับการแข่งขันในยกที่
หนึ่งน้องทั้งสองทีมสู้กันอย่างสุดฝีมือ

เข้มข้นขนาดไหนต้องติดตามได้ในตอนต่อไปของ
ร้องได้ยกกำลังซ่า สามพันคนนะครับ
แต่น้องพีมได้ที่หนึ่ง พ่อสอนทั้งร้องเพลงแล้วก็สอนทั้งวิ่งด้วย
ใช่ค่ะ จงภูมิใจเถิดมาเกิดเป็นไทย เห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเวลาซ้อมนะ
เสียงดังมาก หอย
พี่ เขาโกรธอะไรผมหรือเปล่า น้า เดิน
ค่ะถึงพ่อจะดุนะคะแต่หนูก็รักพ่อนะคะ
ก็ขอขอบคุณที่พ่อสอนร้องเพลงสอนวิ่งมาตลอดค่ะ
หลวงพ่อเจ้าขา

เหนื่อยจังหัวใจ